ที่สมุทรสาครเนี่ยมันมีเหตุการณ์ ผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิตเขาเป็นช่างแอร์ นะฮะ ค่ะ
แต่ทีนี้คนที่ยิงเขาเนี่ยเขาเป็นช่างแอร์ด้วยกันนี่แหละแต่เขาเป็นแฟนกันนะเขาเป็นชายรักชายนะครับ
คนที่ก่อเหตุบอกว่าเป็นช่างแอร์ของเท่าแก่ แล้วก็ชวนกันไปล้างรถให้เท่าแก่ตรงนี้
ก็เลยหยิบขึ้นมานะแล้วก็ลองเอาไปยื้อเอาไปจ่ออะไรลักษณะจ่อเข้าไปที่ฝั่งของผู้ตาย
เข้าศีรษะฮะแล้วมันลั่นฮะเนี่ยนึกว่าปืนเด็กเล่นมันลั่นเปรี้ยงไปนัดหนึ่งโอ้
กระสุนจุดสามแปดฮะ เข้าศีรษะ แล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลฮะ
ทีแรกบาดเจ็บสาหัสตรงนี้ครับทุกผู้ชมครับเที่ยงที่ผ่านมาฮะ
เป็นพื้นที่อาคารพาณิชย์ที่ตำบลอ้อมน้อยอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนะครับ
ผู้เสียชีวิตชื่อนายธนงศักดิ์ศรีฮวงอายุยี่สิบสี่ปี
กระสุนจุดสามแปดเข้าหน้าผากนะฮะ ทีแรกสาหัสแต่ว่าไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะครับ
ส่วนคนที่ยิงเขาชื่อนายสุริโยพิมตะคลองอายุยี่สิบปี
สุริโยเนี่ยบอกว่าเป็นแฟนกับผู้ตายนะ นี่ฮะให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย
เสื้อยังเปื้อนเลือดอยู่เลยเขาบอกเขาเจอปืนเหมือนปืนเด็กเล่น
ตกอยู่ที่ที่วางเท้าเบาะหลังรถนะเป็นรถของเท่าแก่กำลังล้างรถให้เท่าแก่นะครับ
ตัวเขาก็เป็นช่างแอร์อยู่ที่ร้านตรงนี้นี่แหละนะครับเป็นช่างแอร์กันทั้งคู่
ทำความสะอาดรถให้เท่าแก่อยู่เห็นปืนเด็กเล่นตกอยู่เขาหยิบขึ้นมาล้อเล่นกับธนงศักดิ์แฟนเขา
จังหวะเอาปืนจ่อที่ศีรษะตรงหน้าผากอะ เขาก็ลองกด ลั่นไกปืนคิดว่าปืนเด็กเล่น เปรี้ยงเลยฮะ
เรียบร้อยเลยครับทีนี้กระสุนเข้าศีรษะของธนงศักดิ์บาดเจ็บสาหัสไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลครับ
เขายืนยันว่าเขาไม่รู้จริงว่ามันมีกระสุน แล้วเขาคิดว่าเป็นปืนเด็กเล่น
ส่วนเจ้าของร้านนะฮะที่เป็นเท่าแก่เนี่ยฮะบอกว่าผู้ตายกับผู้ก่อเหตุเขาก็ไม่ได้มีเหตุทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันนะปกติก็ทำงานอยู่ที่นี่นี่แหละ
ไม่บ่อยแต่ว่ามีมั่งผัวเมียกับผมก็มีใครก็มีแต่ว่าไม่มีอะไรรุนแรงถึงลงไม้ลงมือหรือว่าไม่ไม่ไม่ไม่มี รุนแรงไม่มี
แต่ว่าไม่คือทะเลาะกันไม่กี่นาทีเขาก็ดีกันแล้วทุกทีก็ดีดีกันเร็วมากคือจะส่วนมากจะเรื่องเล็กน้อย
แล้วแล้วครั้งนี้ครับที่ทำให้มีการเสียชีวิตนะครับ

อันนี้เป็นเบื้องต้นนะฮะตำรวจบอกว่าก็ต้องไปสอบสวนให้สิ้นสงสัยว่ามันเป็นอุบัติเหตุจริงๆอะ ครับ ค่ะ